ท่านผู้ชมครับไปดูงานบุญที่อุบลราชธานีหน่อย แม่นี่ทางเทศบาลเขาตั้งใจจัดงานบุญนะเนี่ย ค่ะ
เมื่อวานนี้นะฮะช่วงเย็นนะครับมีงานบุญประจำปีที่เทศบาลเมืองวารินชำราบ
มีรถแห่ด้วยนะหลายหมู่บ้านเขาก็มาเจอกัน มีอยู่กลุ่มหนึ่งมาจากหมู่บ้านหนึ่ง
เมาแล้วไปเต้นอยู่หน้ารถแห่รถแห่ก็ไปต่อไม่ได้ อีกหมู่บ้านหนึ่ง
วัยรุ่นหมู่บ้านเนี้ยเขาก็เลยหวังดี ไปเตือน ประมาณว่าอย่ามาเมาแถวนี้
แม่รถหงรถแห่ขวางทางหมดไปไม่ได้สุดท้ายไล่ตีกันไล่ยิงกันฮะ

นี่แหละฮะคำถามก็คือตกลงพี่เขาพกปืนมางานบุญกันใช่ไหม
นั่นน่ะสิ แล้วงานบุญเขาด่งเขาดื่มกันเมาขนาดนี้เลยเหรอ
คุณเขียนมาสอนนี่ฮะอันนี้หน้ารถแห่เห็นไหม
พอมีอีกกลุ่มหนึ่งมาเตือนบอกรถแห่มันไปไม่ได้
มาเมาอะไรแถวนี้ ไล่ยิงกันเลยฮะ นี่โชคดีไม่ถึงตายนะครับ
แต่เจ็บไปสองนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
วัดหาดสวนศุกร์ในเทศบาลเมืองวารินชำราบนะฮะ
ที่อุบลรัชธานีเนี่ยเนี่ยเขาจัดงานบุญนะ
แล้วก็มีรถแห่ต้นเงินจะเอาไปถวายที่วัดอ่านี่ต้นเงินเห็นไหม
แม่ยังไม่ทันถึงวัดเลยไล่ยิงกันซะแล้ว
สพวารินชำราบนะครับกับกู้ภัยนะฮะก็รีบมาระงับเหตุนะครับ
นี่คนเจ็บนอนนี่ฮะ เลือดเต็มเลยนะครับ
ชาวโบ้งชาวบ้านกันเนี่ยมาดูกันมาช่วยกัน
คนเจ็บสองคนนะครับคนหนึ่งนายยงยุทธ์บ้านแสนอายุสามสิบเจ็ด
ถูกยิงในกระสุนเข้าหางคิ้วขวานะฮะอีกคนชื่อนายเกรียงไกรมาลุนอายุสามสิบสอง
นะบาดเจ็บที่ตาด้านซ้ายแล้วก็เป็นแผลถลอกตามร่างกาย
นี่ความจริงไม่ใช่วัยรุ่นกันแล้วนะ สามสิบกว่ากันแล้วนะฮะ
มีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดกับเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุห้าปลอกด้วยกัน
นี่เห็นไหมนี่มางานบุญนะจะเอาต้นเงินไปถวายวัด
โอ้โหคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แห่ต้นเงินจะไปทำบุญที่วัดก็จ้างรถแห่มานำขบวน
รถมาถึงแค่ข้างวัดมันไม่ถึงวัดสักที
แห่มันขยับไปข้างหน้าไม่ได้ค่ะเพราะมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ย
เมาไปเต้นขวางอยู่หน้ารถกลุ่มคนเจ็บก็เลยไปบอก
บอกว่าให้เดินไปข้างหน้าหน่อยรถมันไปต่อไม่ได้
กลุ่มที่เต้นอยู่ไม่พอใจก็ไล่ทำร้ายกัน

แบบมีเรื่องกันอยู่หน้าประตูของวัดหนาวัดนี่ครับ
ผม แต่ว่ากลุ่มโมโหครับตอนนี้เพราะโมจักกันไม่เคยหูจักกันเลย แล้วก็เออเขาไล่ยิงเขาเลยขนาดตีขนาดตีเขาด่าปกติครับแต่ว่าวันนี้เขาไล่ อืมครับกลุ่มไหน อืม
ปืนเอาพอสูงเลยเขาเอาปืนมายิงมาเนี่ยไล่ยิงผม แต่ว่าแต่ว่านี่เนี่ยต่ำต่ำต่ำต่ำเลยนี่ถามประชาชนเลยแถวบ้านกันเลยครับนี่ ปืนเขาหลายปะ ล่าสุดทางตำรวจสภ.วารินชำราบนะครับบอกว่าทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นนั่นแหละหาดวัดใต้นะมีเรื่องกับอ่า
กลุ่มวัยรุ่นหาดวัดใต้มีเรื่องกับเจ้าถิ่นคือวัยรุ่นหาดสวนศุกร์
นี่ส่วนนี้คือหนึ่งในกลุ่มหาดวัดใต้นะแต่อายุสามสิบเอ็ดแล้ว
อืมไม่วัยรุ่นแล้วเนอะก็โตแล้วอะ ใช่โอ้เป็นชาวบ้านในพื้นที่ดีกว่า
ค่ะนี่นะฮะมาพบพนักงานสอบสวนพร้อมกับอาวุธปืนด้วยอ่า
แต่คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงยอมรับว่าอยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่ไม่ได้ยิงตำรวจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ตรวจภาพจากพวกคลิปต่างนี่แหละ
นะแล้วก็คราบเขม่าวดินปืนต่างต่างเดี๋ยวจะเรียกทั้งหมดเนี่ย
สอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง มันก็ต้องมีคนยิงสินะ อืม ค่ะ
ก็ได้ยินเสียงขนาดนั้นแล้วก็มีคนเจ็บขนาดนั้นน่ะ
ปลอกกระสุนก็มี นะคะแต่ก็แปลกดีเนอะเวลาเราเริ่มประโยคด้วยว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูงานบุญประจำปี
แต่มันจบด้วยเหตุการณ์อะไรแบบนี้หลายที่มากเลยอะ ท่านผู้ชมก็บอกอ๋อ นะ เดาได้